ที่เบลล่ารานีกันบ้างดีกว่านะคะ
นอกจากตอนนี้จะเห็นผลงานละครเธอแล้ว

โควิดสิบกงสิบเก้าช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะพี่แจ๊คนะ
เดี๋ยวไปอัปเดตกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

บอกแฟนจ๋ากาดห้ามตกนะจ๊ะ
ส่วนตัวเธอค่ะก็ยังคงต้องช่วยเหลือต่อไปเท่าที่ช่วยได้

นั่นคือการช่วยกันแล้วล่ะค่ะแต่

เนี่ยลุคแบบกล้าวใจป่ะ
เป็นแบบแดดดี้อย่างนี้เออนะคะ
ไม่รู้ว่านี่ถือโอกาสช่วงนี้ไว้หนวดไว้เคราวหรือเปล่านะ
แถมนี่ยังดีดกีต้าร้องเพลงบ่อย
อยากรู้จริงว่าเขามีแบบว่าดีดกีต้าไปแซวเบลล่าหรือเปล่า

แจกแฟนๆที่คอยติดตามอย่างนี้

มีความแบบเป็น look daddy ค่ะ

แต่ว่าล่าสุดโกนไปแล้วเพราะว่าเออมันทิ่มหน้ากาก

พี่เขาก็บอกว่าพวกผู้ชายเขาก็จะชอบสไตล์แบบนั้นกัน
แบบอุ๊ยหนวดเขามีความดกดำอะไรอย่างนี้
ที่จริงก็แบบเออก็ลุคไหนก็ได้
ตามตามลุงสบายใจค่ะ แหมที่จริงลุคไหนก็ได้ ลุงก็หล่อหมดแหละ ถ้ามาลุคนี้ถ้าดิฉันเรียนอยู่ดิฉันจะส่งบิลค่าเทอมให้เลย ทำไมคะ?
อยากมี daddy ดูแล อยาก ว้ายคุณผู้ชมค่ะความรักไปแล้วมาดูเรื่องละครกันบ้างดีกว่านะคะ
รับบทเป็นทนายความเนาะคือก่อนหน้านี้ก็เจอดราม่าอัยการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละถึงความไม่เหมาะสม
ส่วนชาวเน็ตเองค่ะโอ้ยก็มีความคิดหลากหลายเลยนะจ๊ะก็แลกเปลี่ยนกันหลายมุมหลายประเด็น
ซึ่งหลังถูกติงนะทางผู้จัดละครเองเนี่ยก็ได้เข้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงนะแล้วก็ปรมดราม่านี้แล้วด้าน
ติชมเลยค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจริงๆ ที่จะกล่าวกระทบอาชีพใดๆจ้ะ สำหรับตัวเบลเนี่ยคือในเรื่องเบลรับบทเป็นทนาย มันเป็นเรื่องของทางทางผู้ใหญ่มากกว่าที่แบบว่าเขาจะไปเคลียร์ณจุดนั้น
ส่วนเราก็คือได้ฟังแล้วก็คือน้อมรับแล้วก็มันเหมือนเป็นอีกหนึ่งความรู้ของเรา
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นคือไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวกระทบกับอาชีพไหนเลย
นะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันจบด้วย ใช่นะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะคุณทนายสาวจะเป็นอย่างไร
และนอกจากความเข้มข้นของละครที่ดำเนินเรื่องด้วยข้อกฎหมายแล้วก็การสืบสวนคดี
ก็มีฉากน่ารักกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะของพระนางต่างวัยพระเอกไม่ใช่ใครที่ไหนโถพระหนุ่มพีกองทัพ

ก็เลยทำให้เบลล่าเนี่ยกลายเป็นเจ๊ดันไปโดยปริยายคุณผู้ชม
และอย่างพี่แจ๊คบอกเลยวันนี้ตอนจบแล้วนะคะ
เอาใจช่วยพระนางคู่นี้กันด้วย
คอนเฟิร์มเลยนะรับประกันความจิกหมอนแน่นอน

เพราะว่าคือเป็นแค่แบบประมาณว่าเออแนะนำอะไรที่เราแนะนำได้เรื่องของเบื้องเบื้องหน้า
สิ่งที่เราพอจะแนะนำได้ก็จะแบบว่าแอบแอบกระซิบเขาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เจ๊พี่เลี้ยงน่ารักขนาดนี้ตอนจบเรตติ้งดีแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ